สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับ

มานี่แล้ว แต่จริงๆอะ

พอได้แล้วพอแล้ว
มันไปขนาดนี้แล้ว มันล้มโอ้โหไฟไหม้ก็ล้มไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้ มันจะพกมาทำไมวะ

ไม่เราลงไม่รู้ลงมาจากไหนเนี่ยนะ ขนของลงตั้งอยู่มันก็ได้

นะ ปี เจ้า เจ้า เราทำใหม่อยู่เนาะ